ท่านผู้ชมครับวันนี้สิบหกฮะสิบหกเมษายน
อ่าก็มาดูสลากกินแบ่งรัฐบาลส่งท้ายสงครานกันหน่อย
อืมเป็นอย่างไรกันบ้างเช้าเช้าที่มีความหวังกันนักกันหนาเนี่ย
ตกเย็นความหวังนั้นยังอยู่ไหม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล

บอกว่าซื้อลอตเตอรี่เลขห้าเจ็ดศูนย์สามสามหนึ่งมาสองใบ
ตอนนั้นไปรับเหมาก่อสร้างที่บ้านคำสะอาดในจังหวัดสกลนคร
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษา อ๋อซื้อตั้งแต่ต้นเดือนเลย
ตั้งแต่ช่วงวันที่แปดวันที่เก้าซื้อมาสองใบ วันนี้หวยออกก็เอามาตรวจ ทางมือถือ
อืมอ่าเขากรอกโล่งกรอกเลขอะไรตรวจได้พอออกมาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
สิบสองล้านบาท คุณพี่ศรีภัยเป็นลมไปชั่วโมงนึง โอ้โห
เป็นลมไปชั่วโมงนึง อ่า ตกใจอะเนอะ
น้องสาวสองคนก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลฟื้นขึ้นมาโอ้โห
ญาติเต็มบ้านเลยฉลองกันใหญ่เลย อ๋อคือจังหวะฟื้นมาญาติเต็มบ้านแล้ว
เป็นผมฟื้นขึ้นมาผมต้องคำหาลอตเตอรี่ก่อนว่ายังอยู่หรือเปล่า เอออะ
ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันที่สพปลาปากเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ
ซึ่งคุณพี่ศรีภัยบอกว่า ก่อนหน้าที่จะถูกหวยวันนี้นะ
เคยไปทำบุญที่วัดวัดบ้านนาโพตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนม
จ้าวาดวัดทักตัวเองกับสามีว่าจะถูกรางวัลใหญ่จะได้โชค
ฟังเสียงคุณพี่ศรีภัยหน่อยฮะ ซื้อมาจากไหนครับลอตเตอรี่ครับ
สกลนครจ้ะ สองใบ ไปทำบุญไป สุดสุด รดน้ำมนต์ ครับซื้อกี่ใบครับ
แล้วพระบอกว่าไงครับ จะได้โชคโชคก้อนใหญ่
เงินที่เหลือจะไปทำอะไรบ้างครับ
นอกจากเก็บไว้ให้ลูกเรียนแล้วจะไปทำบุญเจ็ดวัดด้วย
ดีจังเลยใช่ไหมคุณพี่ศรีภัยเขาเป็นคนใจบุญค่ะใช่ไหม
ก็โชคดีครับผมอุ๋ยภาคภูมินะฮะ
เอาไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนี่ก็ป้าอึ้งของผมนี่เอง
นี่นับญาติกันทุกจังหวัดเลยตกลงพี่อุ๋ยเป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย
ก็ไปมันทุกจังหวัดนี่แหละ ต้องมีใครให้สัก ข้าวสักจานสองจานอะ
อย่างนั้นเลยเนอะ ป้าอึ้งหรือว่านางนัชการจงจิตนะฮะ
เป็นชาวอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดถูกสองใบเหมือนกัน
วันที่หนึ่งนะฮะรับไปสิบสองล้านนะครับอ่าค่ะ
อึ้งก็ไปกับญาติญาติไปลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สพวาปีปฐุมจังหวัดมหาสรคามนะครับ

ก็ถูกงวดนี้นะครับสองใบนะครับสิบสองล้านนะครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งแสดงความยินดีด้วย
ที่จังหวัดตราด พี่นันทวุฒิน้ำคำ
พี่นันทวุฒิก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วที่สพนบอน อ่า
ถูกสองใบสิบสองล้าน
ทิ้งท้ายเทศกาลสงคราน
พี่นันทวุฒิก็หล่อเหลาเอาการ
จังหวัดนี้นครพนมร้อยเอ็ดตราด

ไม่เป็นไรฮะไม่หมดก็ลองงวดหน้างวดต่อไป

โอ้โหเอาปรบมือให้เลยนะคะ
ถามเขาด้วยว่าเขานับญาติด้วยไหม